ทำให้เกิดน้ำท่วมสูงในหลายพื้นที่

บริเวณน้ำตกชื่อดังบนเกาะสุมาตรา
ฆ่าชีวิตคณะนักศึกษาที่เดินทางไปท่องเที่ยว
ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวน สิบเจ็ด คน
น้ำป่าไหลหลากครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณน้ำตก
ซีโบลังกิจน้ำตกสองสี

ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราของอินโดนีเซีย

ขณะที่คณะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
กว่า เจ็ดสิบ คนพร้อมกับไกด์นำทาง
อยู่ระหว่างการเที่ยวชมน้ำตกแห่งนี้
ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบเจ็ด คน

เจ้าหน้าที่กว่า สามร้อย นายได้กระจายกำลังกันค้นหาโดยรอบ
ทั้งนี้เหตุน้ำป่าและน้ำท่วมฉับพลันในอินโดนีเซีย
เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งในช่วงฤดูมรสุม
มักจะมีระยะเวลายาวนานจนถึงเดือนเมษายน
ส่วนฝนที่ตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันเป็นวันที่
ในหลายพื้นที่ของศรีลังกา
ส่งผลทำให้นับระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มสูงขึ้น
น้ำท่วมหนักนะครับการสัญจรถูกตัดขาด

นอกจากนี้ยังมีรายงานดินถล่มในเมืองนูวาราเอลียา

ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย หก คน

ประชาชนหลายพันคนต้องอพยพออกจากพื้นที่
นายไมตรีปาละสิริเสนาประธานธิบดี

เพื่อรับมือกับอุทกภัยที่เกิดขึ้นแล้ว กรมอุตุนิยมวิทยาและสำนักงานจัดการภัยพิบัติ ประกาศเตือนภัยดินถล่มและน้ำท่วมฉับพลัน เนื่องจากฝนจะยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องไปจน